ต้องยอมรับนะคะว่าไม่มีอุปสรรคใดที่จะขวางกั้นความจงรักภักดี
แล้วก็ใจที่ต้องการจะแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของคนไทยได้จริงๆ
หญิงใบ้ชราคนหนึ่งค่ะอายุหกสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรี
เป็นใบ้พูดไม่ได้แต่ก็ยังเขียนข้อความด้วยลายมือของตัวเอง
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ข้อความระบุไว้ว่ารู้สึกเสียใจมากที่ในหลวงเสด็จสวรรคตแล้ว
เหมือนขาดร่มโพร่มใสไปแล้วรักในหลวงมาก
นี่เป็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือของนางสมใจแก่นทรัพย์วัย หกสิบสาม ปี
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
หญิงชราผู้พิการทางการพูด หาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บขยะขาย
ก็บรรจงลายมือเขียนข้อความที่กลั่นกรองจากหัวใจลงบนกระดาษ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถึงแม้ข้อความนี้จะเป็นแค่ข้อความสั้นไม่ได้สวยหรู
และไม่ได้ถูกต้องตามหลักคำราชาศัพท์
แต่ยายสมใจต้องก้มหน้ามองกระดาษและปากกาที่ถืออยู่นาน
ก่อนใช้เวลากว่า ห้า นาทีในการที่จะเขียนอักษรแต่ละตัวออกมา
พร้อมกับหยดน้ำตาที่ไหลออกมาด้วย
แม้จะไม่สามารถเปล่งออกมาเป็นคำพูดได้
แต่เสียงสะอื้นก็หลุดลอดออกมาจากลำคอของหญิงชราผู้นี้
ทำให้ผู้ที่พบเห็นเองก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เช่นเดียวกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี
ได้ตั้งศูนย์รับย้อมผ้าและแจกริบบิ้น
อยู่ที่บริเวณถนนบริพัตรที่ตำบลท่าราบในอำเภอเมืองเพชรบุรี
ประชาชนมารอเข้าแถวขอรับริบบิ้นและย้อมผ้า
ก็มีหญิงชราร่างเล็กผอมบาง
รถที่มีขวดพลาสติกและเศษกระดาษบรรจุอยู่เต็มรถ
เข้าไปต่อคิวขอรับริบบิ้นด้วย
ก่อนที่จะขยับมือแสดงเจตนาสื่อสาร
ต้องการกระดาษและปากกาเพื่อจะเขียนข้อความนี้ออกมาค่ะ